คุณผู้ชมครับช่วงเข้าพรรษา
พระท่านก็ต้องอยู่ในวัดนะครับแล้วก็ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม
แต่ว่ามันมีภาพแชร์ออกมาในโลกโซเชียล
บอกว่าช่วงเข้าพรรษาพระทำแบบนี้ได้ด้วยหรือนะฮะ
เป็นภาพของพระโชว์ปืนแล้วก็มีดสามุไร
พร้อมกับขวดวายวางอยู่บนโต๊ะ

แล้วก็มีหญิงสาวนั่งอยู่ข้างด้วยนะครับ
เป็นภาพที่แชร์ผ่านโลกโซเชียลภาพชายแต่งกาย
คล้ายพระอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี
นุ่งห่มจีวอนแบบไม่สุภาพเลยนะฮะ
นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารพร้อมด้วยศรีกาสาวรูปร่างทวม
ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดี

ใช่พระหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะ
มือขวาถือปืนลูกซอง

ส่วนบนโต๊ะอาหารนะครับก็มีปืนลูกโม่วางอยู่
บางภาพจะเห็นว่ามีจีวอนแล้วก็มีดดาบซามูไรวางอยู่ด้วย

เป็นขวดวายหลายขวดวางอยู่บนโต๊ะ
พร้อมกับกับแกล้มแล้วก็แก้ววายตั้งอยู่สามแก้ว
และคาดว่าเป็นภาพในร้านอาหารนะครับ
โดยหลังจากที่ชาวเน็ตในโลกโซเชียลแชร์ต่อกันไปทั่วเมืองอ่างทอง
ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะครับ
ส่วนใหญ่จะมีความเห็นในแง่ลบถึงความประพฤติปฏิบัติที่ไม่มีความเหมาะสม
ที่อยู่ในผ้าเหลืองจนสะเทือนวงการพระสงฆ์ในจังหวัดอ่างทอง
ก็ขอให้มีการตรวจสอบว่าเป็นพระจริงหรือไม่
ที่สามารถไปดื่มวายในร้านอาหารได้จริงหรือไม่
และจำพรรษาอยู่ในวัดใดในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทอง
ขอให้สืบเสาะแสวงหาให้หน่อย
ขณะที่พระครูสุธิกิจจาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอ่างทองวรวิหาร
ท่านเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองด้วยนะครับ

ให้ตรวจสอบพระสงฆ์หรือว่าบุคคลในรูป
ชาวโซเชียลแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กัน

ในกรณีที่มีภาพได้แพร่ไปทาง ทางเฟซทางอะไรเนี่ยนะฮะ
ทางจังหวัดอ่างทองนี้ก็ได้ตรวจสอบดูแล้วทุกวัด

ก็ได้รับการตอบรับแล้วว่าไม่มีไม่ใช่เป็นพระในเขตพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
เพราะว่ามีทะเบียนประวัติอยู่ทุกวัด
ในการกระทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้อง
และก็เป็นโลกวัชชะที่จะทำให้ชาวโลกเขาตำหนิติเตียนได้
เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองท่านบอกอีกนะครับว่า
หากพบตัวว่าเป็นพระจริงคงต้องให้ศึกเลยล่ะครับ
แต่ก็ยังมีความผิดทางโลกเพราะถ่ายรูปโชว์กับอาวุธ
จึงต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ

ทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งอาวุธปืนนะครับ